สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก่อนที่จะได้ติดตามข่าวอื่นๆที่คุณทัศนัยกับคุณอริยาโปรยไปเมื่อสักครู่ขอแวะมาดูเรื่องของชาวสวนปาล์มหน่อย เพราะว่าชาวสวนปาล์มที่พังงา เขาเข้าชื่อกันเขียนจดหมายมา แล้วมาถาม
ผมว่าปัญหาเรื่องราคาปาล์มเนี่ย จะแก้ได้ไหม แล้วถามว่าที่เขาไปหาเสียงกันว่า ถ้าเขาได้เป็นรัฐบาลเนี่ยราคาปาล์มจะขายได้กิโลกรัมละสี่บาทเป็นไปได้ไหม
เพราะทุกวันนี้ราคาปาล์มขายกันที่ลานเนี่ยสองบาทกว่าสองบาทเจ็ดสิบใกล้ๆสามบาทเพราะเขาหักค่าขนส่งด้วย
ฉะนั้นความเดือดร้อนของชาวสวนปาล์มเนี่ยมีมานานแล้วครับ ในประเทศไทยเนี่ยมีครอบครัวที่ปลูกปาล์มอยู่แต่ก่อนตัวเลขประมาณแสนห้า
ตอนหลังนี่เขาบอกว่าจะประมาณสองแสน ถ้าครอบครัวหนึ่งมีห้าคนก็ มีคนหนึ่งล้านคน ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราคาปาล์ม
ถ้าราคาปาล์มดีขึ้นเขาก็อยู่ได้ ฉะนั้น วันนี้ขอคุยเรื่องนี้หน่อย
เพราะว่าเรื่องของราคาปาล์ม ก็พอๆกับเรื่องของราคายางพารา
เหตุผลที่ราคาตกต่ำก็เป็นเหตุผลเดียวกัน
พอแปลภาษาไทยเขาบอกอุปสรรคกับอุปทานก็ไม่ค่อยเข้าใจ
แต่จะบอกว่าเพราะ ผลผลิตมันมีมากกว่าความต้องการของท้องตลาด
อันนั้นเข้าใจเลย แปลว่าของมาก คนซื้อน้อย ราคาก็ถูกลง
ปาล์มนี่ก็เหมือนกันเหมือนกับยางพาราเลยครับ
ระยะหลังเนี่ย ส่งปาล์มไปขายต่างประเทศ ก็น้อยลง
เพราะตอนนี้ในหลายประเทศเขาบริโภคน้ำมันปาล์มน้อยลง
ด้วยเหตุผลต่างนานา
ตลาดในประเทศเอง ก็ บริโภคปาล์มน้อยลง
ก็ก็แน่นอนล่ะครับ ของมันปลูกมากขึ้น
ส่งไปต่างประเทศน้อยลง ในตลาดในต่างประเทศก็ไม่ได้เพิ่ม
มันก็ราคาตกต่ำอันนี้ก็เป็นปัญหาเวียนหัวกันอยู่
ฉะนั้น ที่ผ่านมาเนี่ย รัฐก็รับซื้อไว้ในสต๊อก
ตอนนี้ในสต๊อกมันมีอยู่เกือบสี่แสนตัน
แล้วถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย ราคาก็ขยับลำบาก
สิ่งที่รัฐบาลนี้กำลังทำอยู่ก็คือทำยังไงที่จะระบาย
ปาล์มในสต๊อกออกไปให้ได้มากที่สุด
ทำยังไงที่จะระบายออกมามากที่สุด
เอาไปบริโภคเนี่ยระบายยังไงมันก็ได้ขีดจำกัด
แต่ว่ามีช่องทางระบายซึ่งถือว่าเป็นข่าวดีครับ
อันนี้ฟังนะครับเป็นข่าวดีผมไปคุยกับอธิบดีกรมการค้าภายใน
ชื่อคุณวิชัยโภจนกิจ อธิบดีกรมการค้าภายใน
ท่านมีหน้าที่ที่จะต้องดูแลเรื่องการค้าขาย
และมีหน้าที่ที่ว่าจะทำยังไงจะระบาย ปาล์มในสต๊อกเนี่ย
ให้มันเหลือน้อยลงจะได้สอดคล้องสมดุลกับการผลิต
มีข่าวดีอย่างนี้ ท่านบอกว่าตอนนี้ คณะรัฐมนตรี
มีมติให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิต รับซื้อน้ำมันปาล์มดิบ
จำนวน หนึ่งแสนหกหมื่น ตันครับ

เป็นส่วนผสม ผลิตไฟฟ้า นี่หนึ่งแสนหกหมื่นตัน
แล้วการไฟฟ้าก็ซื้อในราคาดีนะครับ
น้ำมันปลาดิบซื้อกิโลกรัมละสิบแปดบาท
ในตลาดเนี่ยขายอยู่แค่สิบสี่บาท
นี่น้ำมันปลามดิบนะครับ ถ้าเป็นไปตามนี้
ประมาณว่ากลางเดือนกลางเดือนพฤษภา
สต๊อกน้ำมันดิบจะเหลืออยู่ประมาณสามแสนตัน
ถ้าเหลืออยู่สามแสนกันเนี่ย
มันจะกลับเข้าสู่ภาวะสมดุล
มันจะฉุดให้ราคา อาจจะสูงไปได้ถึงสามบาท
และสามบาทยี่สิบนี่ที่เขาตั้งเป้าไว้นะ
ทุกวันนี้ขายกันสองบาทเจ็ดสิบ สองบาทแปดสิบ
ขายกันที่ลาน เพราะเขาหักค่าขนส่งด้วย
ฉะนั้น การผลักดันเอาน้ำมันไป

รับซื้อนี่เป็นช่องทางหนึ่งที่จะเป็นข่าวดี

ให้รถทั้งหมด สองพัน คัน ของขสมก.

ถ้าเป็นไปตามนี้จะทำให้สามารถผลักดันให้
ใช้น้ำมันดิบด้านพลังงานเนี่ย
ท่านดูนะหนึ่งแสนหนึ่งล้านแปดแสนตันต่อปี

การบริโภคภายในอีกตอนนี้อีกเก้าแสนตันต่อปี
ที่เป็นน้ำมันปลามเอาไปทอดโน่นทอดเนี่ย
แล้วก็ ตกลงว่าปริมาณการใช้ในประเทศหนึ่งล้านแปดแสนตัน
กับสองล้านเจ็ดแสนตันต่อปีเนี่ย
กับเก้าแสนตันเนี่ยมันจะรวมกันสองล้านเจ็ดแสนตัน
ท่านเวียนหัวก็ตัวเลขหน่อยแต่แต่เอามาชี้ให้ดูเพื่อจะเห็นว่า
อันนี้ มันจะสมดุลกับการผลิตต่อปี
ที่กำลังบอกก็คือว่าให้ชาวสวนปาล์มอดทนหน่อย
โดยกรรมวิธีอย่างที่ว่านี้ ส่วนหนึ่ง ไปผลิตโรงไฟฟ้า
ส่วนหนึ่งให้ขอสมกทุกคัน สองพัน คันต้องใช้
ก็แปลว่าปาล์มที่ผลิตออกมาเนี่ยมันจะมีการระบาย
ออกไปเป็นทางโน้นทางนี้ได้มากขึ้น
อันนี้แหละครับเป็นความคาดหวังว่า จะทำให้ราคาปาล์มสูงขึ้น
แต่มีข้อแม้นะ จะต้องไม่ปลูกปาล์มเพิ่มมากกว่าที่เป็นอยู่
ถ้าพอราคาดีขึ้น แล้วเพิ่มปลูกเพิ่มขึ้นมาอีกเดี๋ยวก็ราคาตกอีก
ฉะนั้นชาวสวนปามที่เขียนจดหมายมาถามเนี่ยก็อธิบายให้ฟังว่า
นี่คือความพยายามของรัฐบาลที่จะแก้ปัญหา
แต่ว่าที่พักการเมืองเขาไปหาเสียงว่าเขาจะทำให้ราคาปาล์มเพิ่มไปได้
ถึงสี่บาทห้าบาทเหมือนในสมัยก่อนนั้นอันนี้ก็ท่านก็ฟังฟังไว้ก็แล้วกัน
เพียงแต่เล่าให้ฟังว่า ทั้งหมดที่เขาทำเนี่ยเขาทำกันทุกวิถีทางแล้ว
ก็ยังมีความคาดหมายว่าจะอยู่ที่สามบาทกว่า อาจจะอยู่ที่สามบาทกว่า
ส่วนในอนาคตมันจะทำยังไงให้ขยับขึ้นมากกว่านี้ท่านก็ฟังฟังไว้
เหตุผลของปัญหาก็คือ สรุปก็คือเราผลิตมากกว่าที่เขาต้องการ
มีทางเดียวเท่านั้นทำยังไงที่ผลิตออกมาแล้ว เอาไปใช้งานให้ได้ให้มากที่สุด
ทำยังไงผลักดันส่งออกให้มากที่สุดส่งออกได้มีข้อจำกัดทำยังไงใช้ในประเทศ
จากบริโภคแล้วเอาไปทำอะไรได้บ้างเอาผลิตไฟฟ้าเอาไป ทำเป็นน้ำมัน
อันนี้ก็เป็นความคาดหวัง ชาวสวนปาล์มที่ส่งจดหมายมาถามมาก็น่าจะพอมีคำตอบ
ปิดท้ายด้วยข่าวนี้หน่อยครับ สำหรับผู้บริโภคอย่างเราเรา คือเรื่องของ สินค้าประเภทสินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้าเป็นประเภทอะไรที่เกี่ยวข้องกับการต้องรับรองมาตรฐานอุตสาหกรรม
สินค้าพวกนี้ เขาต้องผ่านการรับรองผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม จากสำนักงานมาตรฐานสินค้าอุตสาหกรรม
กระทรวงอุตสาหกรรมนะครับพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าตอนหลังเนี่ยนำเข้ามาจากต่างประเทศราคาถูกๆแล้วก็ทำให้เกิดปัญหากับคนใช้เยอะ
ผมเพิ่งเห็นข่าวที่ได้ให้ดูพาดหัวไปเมื่อกี้ เขากำลังแก้กฎหมายครับ
ต่อไปนี้สินค้าปลอมสินค้าทำเทียมเลียนแบบ สินค้าที่ไม่ได้คุณภาพคุณเอามาขายในท้องตลาดแล้วถ้าเขาจับได้ แต่ก่อนเนี่ยปรับกันไม่มากคนก็ไม่กลัว
ดื้อขายไปอย่างนั้นน่ะเขาปรับจับได้เมื่อไหร่ก็ยอมเสียค่าปรับก็คุ้ม แต่ต่อไปนี้เนี่ย เขาจะเพิ่มโทษผลิตภัณฑ์สินค้าที่ไม่ได้คุณภาพพวกนี้ บรรดาเครื่องไฟฟ้าทั้งหลายอะไรต่ออะไรทั้งหลายเนี่ยนะ เขาจะปรับไปเป็นสองล้านบาทเอาสิ ตอนนี้จะกล้าเสี่ยงไหมล่ะ ที่นำสินค้าห่วยๆเข้ามาแล้วมาขายแล้วคนซื้อไปก็ใช้ไม่

ดาเครื่องชาร์จถ่านเครื่องปลั๊กอะไรต่ออะไรทั้งหลายที่เกี่ยวข้องกับมือถือเนี่ยมันดูถูกมันถูกครับ แต่ว่าใช้ไปใช้ไปเจ๊งไม่คุ้มใช้ไปใช้ใจไฟช็อตไฟไหม้ต่อไปนี้เขาเอาจริงแล้วนะครับและนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณกอล์ฟครับ คุณน้ำแข็งครับ ครับขอบคุณคุณสุภาพด้วยนะฮะก็ถือว่าเป็นคุณภาพชีวิตของของของคุณผู้ชมแล้วกันเนาะนะฮะอืม ค่ะครับใช่ค่ะเป็นประโยชน์เพราะว่าข่าวที่แบบว่าไป เสียบ
ปักแล้วระเบิดเนี่ยมีมาบ่อยเหลือเกินพอใช้การเพิ่มโทษแบบนี้หวังว่าจะกลัวแล้วก็นำแต่สิ่งดีๆเนี่ยเข้ามาบ้างนะคะ ขอบคุณนะคะอาจารย์สุภาพ ครับ ครับ